มีหนุ่มสาวอยู่คู่นึงเขาไปนั่งพลอดรักกันอยู่กลางวันแส
แสกแถวริมสะพานมีคนเขาเดินผ่านมาเขาก็ไปทัก
คู่นี้เขาอาย เขาอายเลยนะฮะอายแล้วทำยังไงไปดูนะครับ
เฮ็ดอะไรกันอะฮะมีนยังมึนแมง
นี่ไม่รู้กำลังทำอะไรกันอยู่ ถ้ามันเขิน ทำเป็นนั่งนิ่งทำเป็นเรียบร้อย
ปิดเลย กำลังล้วงควักกันอยู่เลยคุณเขียนมาสอน

ท่าทางเขาแบบฉลาดมากเนอะ

แล้วทำเป็นแบบทำไมไม่รู้จักกัน
แล้วพี่ก็ไปทักเนี่ยเขาอายหมดเลยเนี่ยเห็นไหม

ก็พี่อุ๋ยบอกหนุ่มสาวคู่นึงมิวก็ไหนหนุ่มสาวคู่ไหน
ลิงหนุ่มสาวลิงวัยรุ่น
ฝ่ายสาวน่าจะริมซ้ายนี่ฝ่ายฝ่ายหนุ่มนี่
เอามือไปจับอะไรเขานี่เนี่ยคนมาทักนี่อายปิดอืมเห็นไหม ดูดูดูแววตาเขาค่ะดูลบตา เบี่ยงหน้าหนีค่ะ เ ออ นี่คลิปนี้เจ้าของคลิปเอาไปลง ติ๊กต็อก เอาไว้นะฮะ คนดูนี่ ห้าล้านกว่าวิวแล้ว อุ้ยเหรอ
คือเจ้าของคลิปบอกทีแรกก็ไปเห็น
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะลงอะไรให้มันอายหรอก

ดี คาดว่าน่าจะเป็นแถวอาจจะเป็นภาคอีสาน มินนี่หยัง
ถ้าฟังจากเจ้าของคลิปที่เขาทักลิงนะ
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
แล้วก็จะเจอง่ายในประเทศไทยอยู่แล้ว

ไม่รู้เขาเป็นยังไงบ้างป่านนี้
ถ้าดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่อยากจะชี้แจงอะไรก็บอกมาได้นะครับ

พี ดี พี เอ หรือเปล่าคะพี่อุ๋ยคะ
เขาก็พอดรักของเขาอยู่ดีเอามาออกอากาศเฉยเลย
หนูลูกเอาขอดูอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ

เดี๋ยวให้ดูตอนแรกตั้งแต่เจ้าของเขาเดิน
ไม่ใช่เจ้าของเจ้าของคลิปเดินไปเจอนี่

อันนี้ลืมว่าเรายังไม่ได้ปิดเราปิดมั่ง

ปกติจะเห็นแต่ลิงยกพวกตีกัน

ขอให้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะ